ช่วงวันหยุดยาวนี้ประกอบกับที่มีการผ่อนคลายแล้ว

ทะเลเนี่ยคือจุดมุ่งหมายหลักเลย

รู้สึกยังไงบ้างได้ปลดปล่อยไหมไปทะเล

หนึ่งในนั้นคือที่เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ

ขับรถกันไปขึ้นเรือเฟอรี่แล้วก็ไปท่องเที่ยวกัน
นี่ค่ะคือสภาพณปัจจุบันวันนี้

รอลงแพร่รอลงเรือเฟอรี่

ต่อคิวกันยาวสามกิโลเมตรได้ค่ะ

อย่างที่บอกว่าคนเอารถยนต์ส่วนตัวมากันเยอะนะคะ
คิวมันก็เลยยาวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ซึ่งท่าเรือที่เขาจะให้เอารถลงไปได้เนี่ยก็จะเป็นเรือเฟอรี่ในย่านอ่าวสับปะรด
ประมาณสักสองพันคันได้อะค่ะ ยาวตั้งแต่ท่าเรือจนถึงเนินเขาที่ทำการอุทยาน

ก็เลยต้องจัดกำลังตำรวจกว่าสิบนาย

ตำรวจท่องเที่ยวฝ่ายปกครอง

มาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร

ต้องลงเรือข้ามฟากที่ท่าเรือเฟอรี่
แห่งตามแยกต่างตลอดเส้นทาง
หนึ่งเลยก็คือเพื่อการต่อแถวที่เป็นระบบระเบียบ

โมงยังไม่ครึ่งลากไปนะคะไม่เกินหนึ่งทุ่มน่าจะเคลียร์ได้หมดค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลของท่าเรือเฟอรี่ทั้งสองแห่งเนี่ย
บอกว่าหยุดยาวนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเน้นนำยานผ่านะส่วนตัว
ก็คือรถยนต์ส่วนตัวมาท่องเที่ยวที่พื้นที่เกาะช้างกันต่อเนื่อง
รถก็เลยสะสมกว่า สองพัน คันแบบนี้ค่ะ
โอ้โหยาวนะ นะฮะ ยาว จริง